มาดูการไล่ล่าติดตามจับกลุ่มคนร้ายกันหน่อยนะคะที่จังหวัดสตูลค่ะ
ตำรวจกองปราบเขาเปิดปฏิบัติการไล่ล่าตัวคนร้ายคนร้ายนี้มีหมายจับอยู่นะคะ
ทั้งคดียาเสพติดและฆ่าคนตายนะคะซึ่งขณะที่จับกลุ่มคนร้ายเนี่ย
ยิงปะทะตำรวจนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ไปไม่รอดค่ะ
ตำรวจกองปราบรามสนที่กำลังกับตำรวจภูธรสตูลนะคะ
เปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าเรือ อำเภอท่าแพค่ะ
หลังจากที่ไปสืบทราบว่านายพันศักดิ์เตบสันนักค้ายารายใหญ่ในพื้นที่
และผู้ต้องหาคดีฆ่าและพยายามฆ่าหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังนี้
ตำรวจไปถึงหน้าบ้านนะคะนายพันศักดิ์ขับรถกระบะสีขาวคันนี้ค่ะ
ออกมาแล้วก็ยิงเบิกทางเพื่อที่จะหลบหนีด้วย
ก่อนที่จะมีการปะทะกันประมาณห้านาที
ทำให้รถกระบะคันสีขาวนะคะถูกยิงเป็นรูพรุนที่ประตูด้านข้างนะคะ
จากนั้นนายพันศักดิ์ไม่ยอมนะคะลงจากรถวิ่งหลบหนีไปนะคะ
ต่อมาตำรวจวิ่งตามไปอีกค่ะไปจับกลุ่มตัวได้ที่บริเวณบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งอยู่ใกล้กันนะคะซึ่งนายพันศักดิ์ถูกยิงที่ขา
และเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
จากนั้นค่ะพอได้ตัวคนร้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปดูว่า
ในบ้านนี้มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจเข้าไปตรวจค้นค่ะพบปืนพกสั้นขนาดเก้ามม.
ที่คนร้ายใช้ยิงต่อสู้ตกอยู่นี่แหละ
ส่วนรถกระบะคันสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้เป็นรถกระบะสีดำ
แต่ว่านายพันศักดิ์ใช้สติ๊กเกอร์สีขาวปิดทับเพื่อเป็นการอำพราง
พร้อมกระสุนเต็มแมกกาซีนพร้อมใช้งานด้วยค่ะ
จากประวัติพบว่านายพันศักดิ์ที่พยายามหลบหนี
เคยถูกจับคดียาเสพติด หก คดี ปี สองพันห้าร้อย
ร่วมกับพวกยิงนายภูมิอินตาฝาในพื้นที่อำเภอท่าแพร
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีคดีเหมือนกัน
ยิงสารวัตรกำนันในพื้นที่อำเภอควนกาหลง
ซึ่งนายพันศักดิ์นะคะถือว่าเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่
แล้วก็มีคดีติดตัวหลายคดีซึ่งตำรวจไล่ล่ามานาน
แล้ว ก็หลบหนีได้ตลอดแต่ว่าสุดท้ายไปไม่รอดนะคะครับ